คนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืน
ไปจี้พนักงานที่บูธแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศนะครับ

คิดเป็นเงินเนี่ยทั้งเงินไทยเงินต่างชาติเนี่ยสองแสนได้

นี่แหละครับสิบโมงครึ่งวันนี้นี่เองนะครับตำรวจสืบสวนภาคแปดแล้วก็ตำรวจสภ.ป่าตองนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่หน้าห้างนะครับเป็นห้างดังแห่งหนึ่งสาขาจังซีลอน
เหตุเกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สี่ทุ่มครึ่งคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายหนึ่งคนรูปร่างผอม
สูงสวมหมวกไอ้โม่งไหมพรมสีดำนะครับใช้ด้ามปืนเนี่ยทุบกระจกด้านหลังบูธจนแตก
แตกเสร็จปั๊บคนร้ายเข้ามาเอาปืนจ่อพนักงานเป็นผู้หญิงนะฮะประจำตู้แลกเงินนี้

คนร้ายได้ไปอะไรบ้างอะเป็นธนบัตรต่างชาตินะครับ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สองแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบแปด บาท
แล้วก็มีธนบัตรไทยอีกนะครับเป็นเงิน สามพันสี่ร้อย บาท
จากนั้นคนร้ายก็อาศัยความมืดวิ่งหนีเข้าไปในป่าหลังบูธนี่แหละ
จากการสอบสวนคาดว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุนะครับอาจจะมาดูลาดราวเอาไว้ก่อนจึงรู้ว่าด้านหลังบูธเป็นกระจกเหมาะแก่การก่อเหตุประกอบกับพนักงาน
เดียวด้วยอยู่ที่บริเวณนี้แล้วกลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยวนะครับ
ไม่ค่อยมียวดยานพานะผ่านไปมามากนัก
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะคุ้นเคยกับพื้นที่เป็นอย่างดี
รู้ช่องทางในการหลบหนีคือมาก่อเหตุแบบ
ไม่ต้องใช้ยานพานะนะแสดงว่ารู้ทางดี
ตำรวจจะเร่งหาพยานหลักฐานต่างนะครับ

เพื่อใช้เป็นแนวทางในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ